ท่านประธานที่เคารพครับผมได้นั่งฟังทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมานั้น
ผมไม่สบายใจเลยครับว่าวันนี้วุฒิภาวะ
ไม่ว่าผู้แทนไม่ว่าวุฒิสมาชิก ต่างท่านแต่ละท่านแสดงความคิดเห็น
ใส่กันไปใส่กันมาไม่ได้คิดถึงชาติบ้านเมืองเลยครับ
ทำให้เกิดวิกฤต มีนักศึกษา มีนักเรียนและมีประชาชนหลายหมู่เหล่า
ก็มาประท้วง ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมอยากเห็นสภาแห่งนี้ทุกฝ่ายไม่ว่าผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสมาชิก
หรือผู้เสนอ กฎหมายก็ตาม อยากเห็นการปองดอง อยากเห็นการสร้างชาติ
การสร้างชาติหากว่าแต่ละฝ่ายต่างคนต่างว่ากันต่างคนกระแนะกระแหนกัน
ผมว่าไม่บรรลุตามเป้าหมาย
เหรียญมีสองด้านครับท่านประธานครับแน่นอนครับ
ทุกท่านก็มีสิทธิ์มีความคิดเห็นที่จะมุมมองต่าง
แต่ถ้าหากเรามาพูดกันด้วยมติประชาธิปไตยเสียงข้างมากว่าอย่างไร
เราก็ต้องยอมรับความจริง ดังนั้นท่านประธานที่เคารพครับ
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามานั้นเนี่ยเราร่างรัฐธรรมนูญมากี่ฉบับ
ท่านประธานคงจะทราบดีว่าชนชั้นใดไม่มีโอกาสออกกฎหมาย
ก็จะออกกฎหมายเพื่อชนชั้นนั้น แน่นอนครับ
ผมอยากเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราหันหน้าเข้ามาพบกัน
ผมจะไม่ลงรายละเอียดของแต่ละมาตราที่ เราได้เสนอกันไปนั้น
ก็ต้องยอมรับความจริงว่ารัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นที่มาที่ไปอย่างไร
ทุกคนก็ประจักษ์พี่น้องประชาชนเจ็ด หกสิบเจ็ดล้านคนนั้นทราบดีครับ
ก็ต้องเรียนท่านประธานครับว่า หกสิบเจ็ด ล้านคนนั้น
ถือว่าหุ้นส่วนทุกคนมีคนละหนึ่งหุ้นส่วน
ความคิดหลากหลายต่างกัน แน่นอนครับ
ผมมองเปรียบเทียบว่าประเทศไทยคือบริษัทจำกัด
ทุกคนมีสิทธิ์คนละหนึ่งเสียงทุกคนมีสิทธิ์คนละหนึ่งหุ้น
แต่เราจะไปห้ามความคิดของแต่ละฝ่ายไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ผมอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพ อยากเห็นการเสนอแนะแนวทาง
เอาส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเกิดประโยชน์อย่าคิดว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ ไม่ดี
หรือดี ผมคิดว่ามันต้องมาคุยกัน ดังนั้นผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทัดเทียมกันครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใคร นะครับ
ตัวเท่ากันครับ ถ้าคนไหนเรียนสี่สิบห้าตัวคนนั้นก็บ้า
ป้ายร้ายป้ายสีกันผมไม่เห็นด้วยเลยครับ
สภานี้อันสภาอันทรงเกียรติครับท่านประธานที่เคารพ
แต่พอมองดูครับผมเคยพูดอยู่เสมอ
ผมอดีตวุฒิสมาชิกเมื่อปี
ผมอยากให้วุฒิมาจากการเลือกตั้งผมเคยเสนอในสภาเองครับ
ต้องกราบเรียนครับว่าในหลักการสากลของต่างประเทศนั้นเนี่ย
คนจะเป็นวุฒิสมาชิกได้นั้นเนี่ยต้องผ่านการกลั่นกรองกฎหมาย
นักการเมืองเบื้องต้นต้องไปผ่านสภาจังหวัด
เป็นสภาผู้แทนราษฎรถึงจะไป สมัครเป็นวุฒิสมาชิกได้
แต่ที่ผ่านมาท่านก็ทราบดี รัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ นั้นเนี่ย
มาอย่างไรผมคงจะไม่ กล่าวอ้างเพื่อ ลดความขัดแย้ง
ทุกคนรู้ตัวเองว่าตัวเองมายังไงพระองค์มีองค์ความรู้ขนาดไหน
ผมเห็นมาใส่ร้ายป้ายสีกัน ผมฟัง แล้วก็ อยากเห็นว่า วันนี้เนี่ย ท่าน ขอขออภัย ขออภัยนะครับขอขออภัยท่านบุญศักดิ์ครับขออภัย
ครับ ครับผมรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย ผมอยากให้ ท่านสมาชิกทั้งหลายเนี่ย ยติที่เจ็ด ครับ ครับ
การรับหลักการไปแล้วนั้นโดยที่ประเพณีที่ผ่านมา
เขาจะเสนอถ้ารับหลักการไปแล้วก็จะถามว่าเอาหลักฉบับไหนเป็นหลัก
ส่วนใหญ่ก็เอารัฐบาลเป็นหลักรัฐบาลมีเสียงข้างมาก
ท่านจะไปห่วงอะไรครับอย่างน้อยโกต้ารัฐบาลก็
สมาชิกของผู้แทนราษฎรคนนอกอาจจะมีบางส่วนเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าอยากให้ทุกคนหันหน้ามาปรึกษาหารือกัน
และก็ดำเนินการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เพื่อลดความขัดแย้งไม่ให้หลายๆส่วนที่อยู่
บนถนนก็ดีหรือบนถนนก็ดีหรือใต้หรือ อีแอบก็ดี นะครับ
ก็หมายความว่าอยากให้ทุกคนหันหน้าเข้ามาหากันและก็รับหลักการ
และผมคิดว่าถ้ากรรมธิการเสียงข้างมากเนี่ยว่ายังไงก็ว่างั้น
ผมไม่เคยติดใจเลยว่าฉบับไหนเพราะทุกคนมีสิทธิ์จะคิด นะครับ
มุมมองของเราเราว่าเราถูกแต่เราต้องลบความเห็นบุคคลอื่นด้วย
อันนี้ผมคิดว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ทัดเทียมกัน
ทุกคนย่อมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักชาติบ้านเมืองเหมือนกัน
ดังนั้นผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผมคิดว่าการสร้างชาตินั้น นะครับ
ถ้าหากว่ายังมัวมามีความเห็นแย้งและไม่ลงตัวกันอย่างนี้นั้นเนี่ย
ผมคิดว่าไปไม่รอดบ้านเมืองเศรษฐกิจก็จะเกิดปัญหา
วันนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านทราบไหมครับว่าในต่างจังหวัดนะ
ในข้าราชการในพื้นที่จังหวัดบุรีเนี่ยทหารส่วนใหญ่ปลดเกษียณไม่มีบ้านจะอยู่ครับ
ฟังมันก็มาจากการบริหารจัดการบ้านเมือง
ก็มันจะมาจาก รัฐธรรมนูญท่านก็ทราบดีว่าครั้งที่ผ่านมานั้น
การเมืองเป็นอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันนี้
ผมไม่เข้าใจว่ากฎหมายรัฐธรรมนุนเขียนไว้ว่ายังไงมาตราสามสิบ
ที่บอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเนี่ยให้พรรคการเมืองส่งได้
แต่พรรคการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรห้ามไปยุ่งเกี่ยวห้ามให้คุณให้โทษ
ผมถามว่าวันนี้สสก็ไม่ต้องไปลงคะแนนเสียงเห็นไหมครับประชาธิปไตยยังไง
ถ้าไปลงคะแนนเสียงให้ฝ่ายใดหนึ่งก็ให้คุณให้โทษอีกฝ่ายหนึ่ง
มันก็ผิดกฎหมายอีกครับท่านประธานครับเพราะวันนี้ผมต้องกราบเรียนว่า
อยากเห็นการปองดอง อยากเห็นการเขียนกฎหมายให้มันทันสมัยนะครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมก็อยากจะกราบเรียน ท่านประธานอยากเห็นว่า เมื่อวานนี้ท่านทราบดีเลยว่าว่า
มีผู้บาดเจ็บ ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนสาหัสห้าคนเกิดจากอะไร
จริงๆแค่รับหลักการทำให้คนเดือดร้อน การบริหารประเทศนั้นน่ะผมอยากจะกราบเรียนว่า
ทำไมรัฐบาลพูดกับลูกหลานไม่ได้พูดให้เขาไม่เข้าใจ
ก็แสดงว่าเราไม่มีสมองเราไม่มีความคิด
ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะฝากไปว่าวันนี้อยากให้ความสงบ
เราไปคุยกันครับต่างคนต่างคุยต่างคนต่าง ไม่คุยกัน
และมันจะจบได้ไหมครับท่านประธานที่เคารพครับ
เพราะฉะนั้นผมกลับเรียนฐานะท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านเป็นเสาหลัก ทางการเมืองของพวกเรา
ท่านเป็นที่เคารพ ผมก็อยากให้ท่านได้ สั่งการในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ
ติบัญญัติบริหารตุลาการตอนนี้มันไม่มีผิดมีถูกเมื่อวานนี้ก็
ก็จะผิดคุณนุ่นลองไปโหวตเสียงตรงนี้สิไอ้นู้นจะโดนคดีนั่นคดีนี้ผมว่ามันไม่ใช่ กฎหมายมันเกิดขึ้นมาก่อน หรือเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนฐานะท่านเป็นนักกฎหมายท่าน
ราบดีว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจึงมาร่างกฎหมาย เพราะวันนี้เราเห็นแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันเกิด
เมื่อเกิดเพราะอะไรเราก็ออกกฎหมายให้มันทันสมัยให้ทันกับเหตุการณ์
มันไม่มีผิดมีถูกหรอกครับถ้าตราบใดว่าผิดมึงผิดกู
ผมคิดว่ามันไม่ถูก คุณเก่งคนเดียวมันไม่ได้
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้เขาก็อ่านกฎหมายเป็นเหมือนกัน
คนเป็นผู้แทนราษฎรผมเชื่อว่ามีองค์ความรู้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนว่าวันนี้เนี่ยอยากเห็นนะครับ คนไทยด้วยกัน
สามัคคีกัน รักคนไทยด้วยกัน ถ้าหากเราทะเลาะกันอย่างทุกวันนี้
ไม่มีใครแพ้ชนะครับ สงครามในการรบแต่ละครั้ง
เอาอาวุธนะครับ เอามาประหัตประหารกัน
แพ้ทั้งสองประเทศแพ้ทุกประเทศ แต่การเจรจาการตั้งโต๊ะ
คุยกันจบครับท่านประธานครับนั่นเป็นทฤษฎีเลยครับ
ไม่มีการว่าจะฆ่ากันแล้วก็พังทั้งคู่
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมาได้คุยกันเอาทุกฝ่ายมาคุยกัน
ผมจึงเห็นด้วยว่าควรจะสนับสนุนให้ทุกฉบับเอาเข้ามากองรับหลักการ
ส่วนในการพิจารณาในขั้นวาระสองนั้นวาระหนึ่งวาระสองนั้นเนี่ย
ผมถามว่าประธานครับก็อยู่เสียงข้างมากจะเอาอย่างไร
อันไหนที่มันไม่ดีไม่ดีแล้วก็ไม่เอา
บางทีวันนี้ทุกท่านหลายคนโหนอย่างเดียวไม่รู้จะโหนไปถึงไหน
แสดงว่าตัวเองเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันหรือไง
ท่านประธานครับแต่ละคนพูดก็โหนโหนทั้งนั้น
แต่ไปสำรวจตัวเองที่ว่าตัวเองมีดียังไงบ้าง
ไม่เคยว่าตัวเองเลวเลยมีตัวเองดีคนอื่นเลวหมด
ผมไม่เห็นด้วยครับผมอยากให้สมาชิกรัฐสภา
ไม่ว่าทั้งผู้แทนหรือวุฒิสมาชิกกันเนี่ย
ขอให้หันหน้ามาหากัน อย่ามองคนที่เห็นต่างกลายเป็นศัตรู
ทำไมเราต้องคิดนโยบายปิดแนวรบเปิดแนวรัก
ผมเชื่อครับท่านประธานครับบ้านเมืองจะเดินได้
ก็กราบขอบคุณประชาธิปไตยไม่มีใครใหญ่กว่าใคร
ทุกคนเท่ากันหมดทุกคนมีหุ้นส่วนกับประเทศ
ดังนั้นสรุปว่าเปิดใจกว้าง คิดว่าควรจะเอาทุกฉบับ
แล้วเอามา ดำเนินการรับหลักการไป
ส่วนวาระสองจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัดตอนเสริมแต่งอย่างไรก็
แล้วแต่เสียงข้างมากกราบพระคุณท่านประธานที่เคารพครับ